คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าสู่กันฟัง

เห็นในติ๊กต๊อกกับปลาชนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าเฮ้ยปลาตัวนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม

อะไรจะขนาดนั้นหน้าตามันเป็นยังไง

ไปติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
วันนี้ยังมีคนทักมานะครับ ขอซื้อในราคา เก้าหมื่นหกพัน บาท ผมบอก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

แกงไม่ได้มาแกงต้มยำทำแกงนะเอามาแกล้งกัน เอ อเอออย่างงี้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ปลาตัวนี้มันคืออะไรกันแน่คือถึงแม้จะรู้ว่ามันคือเหาฉลามเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นจริงๆ เอางี้ละกันนะครับไปดูคอมเมนต์มันก็ได้ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายมีคนถามว่าเอามาทำอะไรแล้วมันคือตัวอะไรกันแน่แล้วก็มีคนคอมอ๋ อ ค่ะ เมนต์ว่าไอ้ปลาตัวนี้เขาเรียกว่า

โอ้เขาบอกว่าเฮ้ยเอาจริงไม่มีใครเขาซื้อกันหรอกครับไอ้ไอ้เหาปลาไอ้อะไรอย่างนี้

หน้าตามันแปลกประหลาดไม่ได้มีราคาแพงอะไรขนาดนั้น
โอ้บางคนบอกว่าเอาถ้าบางทีมันติดอวนมานะบอกเลยชาวประมงเขารู้ดีติดมาปุ๊บ โยน ทิ้งเลย ไม่มีค่าไม่มีราคาอะไรเป็นแสนขนาดนั้นหรอก ปล่อย อืม
แต่ก็ไม่เคยเห็นไงมันก็ดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราได้ดูได้เรียนรู้อะไรแบบนี้เพราะบางคนเกิดมาอย่างนี้ดิฉันก็ยังไม่เคยเห็น

เคยเห็นแต่เห่าตัวเองเนี่ย เพราะเป็นคนชอบหาเห่าใส่หัว

โอ้คันเลย งั้นคุณไปหาหาดูวิวอะไรดี

ถ้าคุณพูดอีกคุณจะมีเรื่องหาเห่าใส่หัวอีก